ไปดูที่จังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะคะมีคนเขาร้องเรียนกันมาบอกว่ามีพระทำร้ายเนรค่ะ
คือเขาบอกในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยพระตบหัวเนรแบบหน้าทิ่มเลยนะคะ
แล้วก็มีการหยิบเอาด้ามไม้กวาดมาชูขึ้นเหมือนจะฟาดด้วยนี่ดูภาพกล้องวงจรปิด
เนรคือคนที่นั่งอยู่หน้าคอมแล้วก็มีเฮดโฟนห้อยอยู่ที่คอค่ะนี่พระรูปนี้เดินมาปุ๊บตบเข้าไปเลย
แล้วก็ลักษณะเหมือนโตเถียงอะไรบางอย่างกันอยู่อะนะคะครับแล้วสักพักนึงเนี่ย
เนี่ยก็มีพระอีกรูปหนึ่งเหมือนคงออกมาถามว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นแล้วพระรูปนี้ที่ตบเนรอะ
เดินไปหยิบไม้กวาดมาแล้วยังไงแล้วก็ชูขึ้นเงื้อขึ้นทำท่าเหมือนจะฟาดอะค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนรก็คือยกมือป้องกันปัดป้องอะนะคะ
หลายคนก็งงว่าโอ้โหคือยังไงพระทะเลาะกับเนรเหรอ
แล้วต้องตบต้องทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับ อ่า พระคู่กรณีคือพระนดนะคะ
เราก็ลงพื้นที่ไปถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

คิดว่าเนรอ้นไปฟ้องพระครูวาธีวรวัตรรักษาการเจ้าอาวาส
ว่าไม่ออกบินทบาทไม่ทำวัดของตัวเอง
ซึ่งเนรอ้นบอกว่าเนรอ้นไม่ได้ฟ้อง
แค่ไปดูใบรายชื่อที่จดบันทึกเฉย

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยไปเล่าให้รองเจ้าอาวาสฟังแล้ว
รองเจ้าอาวาสก็เลยให้ไปแจ้งรักษาการเจ้าอาวาสทราบ
แล้วก็เรียกทั้งพระนดแล้วก็เนรอ้นเนี่ย
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีการฆ่าโทษกันด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกเนี่ยรองเจ้าอาวาสบอกเลยว่า
ต้องชดใช้ค่าเสียหายคนละหนึ่งหมื่นบาททำทันบนไว้ด้วย
แล้วถ้าก่อเหตุซ้ำอีกจะให้ศึก
แต่เนรอ้นบอกยังกังวลอยู่เพราะว่ายังถูกข่มขู่เอาไว้อะค่ะ
พอประตูกล้องอะไรเสร็จปุ๊บผมก็เดินลงไปหาพี่ชาย
เขาก็เหมือนวิ่ง วิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม วิ่ง
ครับแล้วก็มามาชี้หน้า มาชี้หน้าว่าเออ มึงออกมาดิ
มึงล็อกห้องทำไมมึงลงมาได้แล้วเหรอประมาณนั้นครับ
อ่ามีคลิปแค่แค่ตอนข้างบนเพราะว่ามีกล้องครับแต่อีกคลิปหนึ่งคือตรงหน้าห้อง
พี่ชายที่ไม่มีกล้องแต่คือพี่ชายเห็นเหตุการณ์ครับ
เขากลัวว่าถ้าเกิดกูกลับไปบ้านกลัวปืนมายิงพวกมึงก็ได้
กรณีนี้คือคือสิ่งที่ทำให้เนรไม่สบายใจ

ระแวงใช่ครับถ้าเกิดขาดสื่อขึ้นไป
ถ้าเกิดเอาปืนมายิงจริงนี่จะให้ทำไงครับ
ดูจากกล้องวงจรปิดถ้าเปลี่ยนจีวอนเป็นชุดนักเรียน

คือถ้าท่านเป็นพระท่านอยากจะชี้แจ้งอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะ
แต่ถ้าเป็นพระท่านถือศิลป์ท่านต้องมีความอดทนมากกว่าเนรอยู่แล้ว
ใช่ไหม ท่านมาทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ